ถ้าเราไม่ไปแตะในทุนโรงงานอาหารสัตว์เนี่ย

ในประเทศก็จะเจอเกษตรพันธสัญญาใช่ไหมฮะ
แล้วไอ้เจ้าพรบเกษตรพันธสัญญานี่เราก็ต้องแก้ครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยในทุนที่ไปลงทุนเนี่ย
พอชาวบ้านเผาตอซังข้าวโพด

ไปถึงประเทศเพื่อนบ้านเมียนมาครับ
อัด มูลค่าการซื้อข้าวโพดเราเนี่ยนะฮะ

รัฐบาลก็ต้องกล้าหาญอยู่สองเรื่อง

ก็จะสร้างอุปสงค์ของการใช้
ต่อสั่งข้าวโพดนะครับแล้วก็เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันป
ปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรี
ธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน